ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะ
ให้มันสำรักความรักกันไปเลย

มิ้นกับภูผาบอกเลยนะคะ

คนเนี่ยคบกันมาเจ็ดปีแล้วนะคะ

คู่นี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กันหรือเปล่านะ
แล้วทั้งคู่มีวิธีประคับประคองความรักกันอย่างไร
รวมไปถึงข่าวที่ว่าภูผาหวงมิ้นท์นะ

อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกลึกนะคะ

ที่มาเปิดอกกับบันเทิงไทยรัฐกันค่ะ
เคยเซอร์ไพรส์ไปครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเซอร์ไพร
แล้วเราให้ของที่แบบว่าเอ๊ะมันมันไม่แบบมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะแบบ
เรากลัวไงเพราะคราวหน้าเราแบบ ไม่ดีแต่ว่าแบบ

อยากได้อะไรบอกเลยบอกเลย

แล้วก็ เทคแคร์ดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้
เรื่องงานอันนี้ผมผมมองว่าเขา

คือเราต้องเข้าใจว่าเขาทำงานมาทั้งชีวิต
เขามีที่บ้านที่เขาคอยเป็นแบบคนที่ดูให้อยู่แล้ว

เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเฮ้ยไม่โอเคนู่น
สำหรับความรักนะคะจริงมันมีหลายรูปแบบ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่หวานหญิงชาย
ความรักอยู่รอบตัวเรามีให้กันนะคะ

ซึ่งกันและกันอยากให้แบบรักกันทุกวัน ความรักมันทำให้
บ้านผู้ชายบ่อยเหลือเกินนะคะก็สนิทกันกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้